คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะมีคนที่มีฉายาว่าวันว่าง
แต่พอว่างแล้วไปแต่งตัวคล้ายกับตำรวจควบคุมฝูงชน
แต่ติดสัญลงสัญลักษณ์อะไรกลับหัวกลับหางหมดเลยนะคะ
ตำรวจเลยบอกว่ามาจะได้ไม่ว่างอีกต่อไปออกหมายเรียกซะเลย
ไปดูพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้ที่บอกว่าว่างค่ะ
อาจจะไม่อาจจะพูดไม่เยอะนะเดี๋ยวผมจะจับคันเร่งทุกคันไปแว้นทุกคัน รีบไปเลย เอาที่มันกำลังแว้นอยู่ดีกว่า ไหวไหมเนี่ยพี่อุ๋ย นี่คืออะไรไปทำคอนเทนต์ยังไงหรอ
ทำคอนเทนต์โพสต์ในโซเชียลค่ะ อ๋อแล้วแต่งตัวอย่างนี้
ร์ตวันว่าง เบิร์ตวันว่าง
ว่างเกินไปไหมคะไปแต่งตัวแบบนี้ค่ะคล้ายชุดตำรวจควบคุมฝูงชนนะคะ
แล้วก็ไปป่วนในสนามแข่งรถสงขลาสปีดเวย์ที่สงขลา

บิดคันเร่งของรถจักรยานยนต์คันเมื่อกี้เห็นไหมโอ้โห
พอไลฟ์เสร็จคลิปนี้เป็นหลักฐานชั้นดี
ที่ตำรวจจะเรียกตัวมาเพื่อดำเนินคดีนะคะ
คุณผู้ชมลองสังเกตที่เขาแต่งตัวสีโลโก้งโลก

มีข้อความบอกว่าตามที่ปรากฏในคลิป
มีชายแต่งกายเครื่องแบบตำรวจ
เหตุเกิดที่สนามแข่งรถสงขลาสปีดเวย์
ทางสพคูเต่าออกหมายเรียกบุคคลดังกล่าวแล้ว

ทิ้งท้ายไปว่าจะได้ไม่ว่างอีก
คนในคลิปนี้นะคะเบิร์ตวันว่างเนี่ยชื่อจริงก็คือ

กับทางหัวหน้าสถานีสพคูเต่า

ให้ร้อยเวรรวบรวมหลักฐานเพื่อดำเนินคดีนะคะ

การกระทำของผู้ชายคนนี้เข้าข่ายความผิดหลายอย่างค่ะ

และเข้าข่ายความผิดฐานใช้เครื่องหมายราชการมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี
ใครที่ต้องการจะใส่ชุดเจ้าหน้าที่เผื่อทำการแสดงหรือสร้างคอนเทนต์
มันทำได้ไหมเดี๋ยวให้ตำรวจตอบคำถามนี้ก็แล้วกันนะคะ
คนสงสัยครับว่านักแสดงเนี่ย ทำไมเขาถึงแต่งได้นะครับคือ
คือ ต้องต้องขออนุญาต เจ้าของพื้นที่ที่เป็นพนักงานเจ้าของที่
ภูมิกับหรือว่าหัวหน้าสถานีในพื้นที่นั้นที่เรามีการแสดง
ก็คือสามารถที่จะแต่งแต่งกายได้หรือว่าแสดงละครได้
นี่ก็อยากจะฝากเตือนถ้า
ก็จะตามตัวเบิร์ตวันว่างให้มาพบตำรวจให้เร็วที่สุดนะคะ
แล้วสำคัญมากเลยคุณผู้ชมต้องขยายผล
ปืนที่สะพายหลังอยู่ของจริงหรือของปลอม
มันน่ากลัวมากนะคะมันผิดกฎหมายนะคะ
จริงแล้วต่อให้เป็นของปลอมก็ผิดกฎหมายอยู่ดีนะ
สะพายปืนแบบนี้แล้วเนี่ยเครื่องหมายกับหัวกับหางเห็นไหม อืม โอ้โห

ก็หาอะไรทำที่มันเป็นประโยชน์กว่านี้หน่อยนะ